เพชรบูรณ์นะฮะอัดคลิปร้องทุกข์เลยกำลังจะซักผ้า
แล้วก็กำลังจะเติมน้ำเข้าไปในเครื่องปรากฏว่า
เปิดน้ำออกมาเปิดก๊อกออกมาน้ำมันไม่ใสเหมือนน้ำปลาปลาทั่วไป
แล้วมันก็ไม่ขุ่นนะ สีไม่ขุ่นด้วย
มันเป็นสีชมพูจริงมันสวยนะแต่คงใช้การไม่ได้
คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะนี่ผู้ชายคนนี้ฮะ
เขาก็โพสต์คลิปออกมาเลยผู้ชายคนนี้จริงเป็นเจ้าหน้าที่ชนประธานนะ
เกี่ยวข้องกับน้ำด้วยเหมือนกันเขาบอกว่า
ผมกำลังจะซักผ้าในเครื่องซักผ้าอัตโนมัติแต่น้ำมันไหลช้า
ผมก็เลยเปิดน้ำสายยางเพื่อจะเติมน้ำเข้าไปในเครื่อง
พอเปิดก๊อกปุ๊บเห็นความผิดปกติปั๊บน้ำออกมาเป็นสีแดงออกม่วง
เขาบอกแดงออกม่วง ใช่ใช่คุณดิฉันเห็นแล้วดิฉันนึกถึง
คนอื่นเขาก็ต้องใช้น้ำกันนะฮะ
มีใครมาพูดถึงเรื่องของน้ำที่มันสีเปลี่ยนแบบนี้บ้างหรือเปล่านะครับ
เขาบอกว่าซักผ้าตั้งแต่ห้าทุ่มนะฮะ

จนถึงสองทุ่มสีของน้ำมันก็เริ่มจางแล้วก็ใสเป็นปกติ
แต่ทีนี้ครับมันเป็นคำถามออกมาว่าเหตุใด
น้ำมันจึงเป็นสีชมพูแบบนี้คุณอยากรู้ไหม
เพราะว่าคนที่เปิดก๊อกเขาบอกโอ้ไม่เคยเจอเหตุการณ์น้ำปลาปลาแดงเข้มแดงม่วงอะไรแบบนี้เลยนะฮะ
มันไม่มีโครนไม่มีตะกอนนะแต่มันสีเปลี่ยนแค่นั้นเองนะครับ
ทีนี้ฮะทีมข่าวของเราก็ได้ไปสอบถามหาความจริง
จากทางหัวหน้างานฝ่ายแปดงานผลิตการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเพชรบูรณ์
เปิดเผยออกมาว่าสาเหตุที่น้ำกลายเป็นสีแดงเข้ม
เกิดจากน้ำด่างทับทิมมันเข้าไปในระบบ
เพราะว่าเมื่อวันก่อนมีท่อประปาแตกทำให้มีอากาศในระบบ
มันจึงดูดด่างทัพทิมเข้าไปในระบบ
ซึ่งในขณะนี้เราได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยด่างทัพทิมนั้นนะครับเราได้ใส่เข้าไปในน้ำดิบ
เพื่อไปกำจัดแมงกานิส
แต่เมื่อวันก่อนนะฮะมีท่อน้ำปลาปลาแตกทำให้มีอากาศเข้าระบบ
จึงดูดด่างทับทิมที่เราเอาไปใช้กำจัดแมงกานิสเข้าไปด้วย
ประมาณห้านาทีก็รีบแก้ไข
และหลังจากนั้นนะฮะไอ้ด่างทัพทิมมันก็ถูกปล่อยออกไปหมดแล้วครับ
สีชมพูแบบนี้คือด่างทัพทิมที่มาผสมปนเปย์ไป
ถูกปล่อยออกไปหมดแล้วและประชาชนก็ใช้งานได้ตามปกติ

เพราะด่างทัพทิมไม่ได้อันตรายมากแค่ใช้กำจัดแมงกานิสเท่านั้นเองนะครับ
ใช่คือจริงๆด่างทับทิมเนี่ยมันใช้สำหรับที่จะขจัดหรือว่าล้างพวกสารพิษ
แต่ทีนี้ท่อมันแตกพอดีมันเลยดูดด่างทับทิมไปเยอะแบบนี้ เออนี่เห็น